ดูอีกทีมหนึ่งนะครับทีมสำรวจโพรงทีมหาปล่องนะครับ
เป็นทีมเก็บรังนกจากเกาะลิบงจังหวัดตรังที่มาช่วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จะกลับอยู่แล้วเจ้าหน้าที่บอกช่วยต่อก่อนเถอะ

ภารกิจยังไม่เสร็จเขาก็กลับมาช่วยอีกนะครับ
ความคืบหน้าของชุดทีมรังนกเกาะลิบงจังหวัดตรังที่ปฏิบัติภารกิจในการเดินสำรวจโพรงบนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
วันนี้ทีมรังนกขึ้นไปสำรวจทางฝั่งทิศใต้นะครับ
ก็คือฝั่งของหาดพัทยาฝั่งของเนินนมสาว
แต่ว่าคราวนี้เปลี่ยนมาใช้วิถีของชาวบ้านในการเดินสำรวจ
เพราะว่าเขามีวิถีของเขาอยู่แล้วในการสำรวจพื้นที่ที่เป็นจุดที่จะเจอรังนกในพื้นที่ต่างนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงครับวันนี้
จนไปถึงบริเวณเหนือถ้ำ

แล้วหาทางในการขึ้นมาเนี่ยมันยากลำบากนะครับ
ที่สุดแล้วทีมรังนกก็เลย ไปเจอปล่องใหม่อยู่สองปล่อง แต่ขนาดของปล่องมันเล็กมากหากจะลงไป ลงได้แค่
เท่านั้นขณะนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าถ้าลงไปแล้วด้านล่างปล่องมันจะลึกลงไปสักกี่เมตร
และภายในปล่องนั้นจะไปมีก้อนหินหรือว่ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคในการเดินลงไปบ้างหรือเปล่านะครับ
ขณะที่หลังจากการสำรวจเจอปล่องแล้วทีมรังนก บอกว่าก็จะไปรายงานเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติที่ศูนย์อำนวยการร่วมก่อน
เพื่อให้ส่งเจ้าหน้าที่กับเครื่องมือมาสำรวจอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าการจะลงไปเองมันเสี่ยง
เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปเจออะไรคือลงไปตัวคนเดียวเนี่ยลอดลงไปเนี่ยมันได้
แต่มันก็เสี่ยงนะครับเดี๋ยวขอเครื่องมือจากเจ้าหน้าที่ดีกว่า
วันนี้ก็ ไปสำรวจดูเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะขอกำลังสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง